หกสิบเจ็ดปีที่เราไม่เคยเห็นคุณหญิงพจมานหรือคุณหญิงอ้อเนี่ย

มิ้นไม่เห็นอะอ่านมิ้นอ่านข่าวแปดปีมิ้นไม่เจอเขาอะ

เขาบอกดิวลลับครั้งนี้อาจจะเป็นแบบว่าพลเอกประวิทย์วงสุวรรณเนี่ย

ลืมว่าครั้งหน้ามันจะต้องได้สามร้อยห้าสิบนะ
สวบางคนก็เริ่มบอกว่า ไม่ต้องเอาสวไปเลือกนายกแล้วก็มีนะตอนเนี้ย อืม เนาะ

แต่ยี่สิบกว่าคนถ้าสมมุติวันยกคะแนนก็มีผลนะ

ถูกต้องไหมไม่ใช่เสียงสวมันเกิน

จะไปได้ถึงสามร้อยห้าสิบมันจะได้เหรอ

โดยเฉพาะเมื่อก่อนโอเคแหละอีสานอาจจะได้เยอะ

เขาไม่ถึงกับกองแต่เขาก็เอาไปเยอะแล้วเหมือนกัน
เขาเอาไปเยอะแล้วเหมือนกันคือเขาเอาสอสอไปเยอะแล้วเหมือนกัน

วันนี้นะฮะพลเอกประวิทย์เนี่ยเขาก็ให้สัมภาษณ์

หลังการประชุมคอรมอทุกวันอังคารเป็นการประชุมคอรมอเนี่ย

ถึงความเคลื่อนไหวของคุณหญิงพจมานดามาพงศ์นะฮะ
ภรรยาของท่านทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
ที่ออกมาสับสนนางสาวแพทองทานชินวัฒน์

จะรับไมตีจากคุณหญิงพจมานหรือเปล่า

อย่าลืมพลเอกประวิทย์คือหัวหน้าพักพลังประชารัฐนะ

ว่าโอเคเนี่ยจะรับไมตรีจากคุณหญิงพจมาหรือเปล่า

พลเอกประวิทย์ไม่ใช่ตอบว่าไม่รู้

นี่ เอาแล้ว

แปลว่าวันนี้รู้ รู้ ไม่รู้ ก็ไปถามคุณหญิงพจมานสิ
เมื่อถามว่ามีความเป็นไปได้หรือเปล่า
ที่จะทำการเมืองร่วมกันในอนาคต

ไม่ตอบโบกมือแล้วก็สายหน้า
อ่าแต่ ไม่พูด ไม่รู้ โบกมือแล้วก็ไม่ใส่หน้า
โบกมือแล้วส่ายหน้าแปลว่าอะไรได้บ้าง ผู้สื่อข่าวก็ย้ำถามอย่างนี้อีก
นี่นี่คำถามหนูเหมาะกับการเป็นสู้เสือ
นี่ที่โบกมือเนี่ย

ไม่ร่วมกิจกรรมทางการเมืองกับเขาเลยใช่ไหม
อ่าเข้าใจแบบนั้นหรือเปล่า

พลเอกประวิทย์ก็ตอบไม่ตอบ

อ่าแต่ถ้าโบกมือแล้วสายหน้าเนี่ย

คือมันก็ตีความได้หลายอย่างเนาะภาษาท่า

พี่มดคิดว่าไง พี่ไม่รู้ พี่มดเขาไม่เชียร์พี่มดเขาไม่ซื้อ
พี่ต้องตอบว่าไม่รู้อะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ

พี่โมดเขาไม่ซื้อ